มันก็เลยมันเกินคาดด้วยซ้

คนที่สวยอย่างเดียว แต่ว่าต้องการคนที่ฉลาดด้วย
ซึ่งหนูก็ตั้งใจเลยหนูกลับไปแล้วมันเหลือเหลือเวลาอีก สอง ปี
หนูจะต้องจบด้วยเกียรตินิยมเท่านั้น
คือมันเป็นอะไรที่หนูหนูต้องการแล้วหนูก็แบบเริ่มต้นอย่างจริงจังในปี สองพันสิบห้า
ในปี สองพันสิบเจ็ด พอไม่ได้มันก็รู้สึก ผิดหวัง
แต่ว่ามากกว่าความผิดหวังมันเหมือนว่าก่อนหน้านี้เวลาที่เราประกวด
เราประกวดแล้วเรารู้ว่าจุดเด่นของเราก็คือเราสูง
เราได้ภาษาเราเราเรียนจบนอกเราเป็นลูกครึ่ง
คือมันเป็นอะไรที่เรามองว่าเป็นจุดเด่นของเรา
แต่ในปี สองพันสิบเจ็ด พอไปเจอพี่มาริยาแล้วพี่มาริยาสูงกว่า
พี่มาเรีย เรียนจบโทด้วย แล้วมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบอีกขั้นหนึ่ง
ซึ่งเหนือกว่าเรา มันก็เลยในปีนั้นมันก็กดดันเรา
เพราะว่าเราอยากได้มากแล้วเราพยายามมาก
แต่ว่ากลายเป็นว่าแล้วจุดเด่นของเราคืออะไร
จุดดีของเราคืออะไร เราจะชนะคนอื่น โดยเฉพาะพี่มาริยายังไง
แต่ในปีนั้นคือเราหาไม่เจอ ก็เลยคือหนูเข้าใจเลยว่าทำไมปีนั้นหนูไม่ได้ชนะ
แล้วก่อนที่หนูจะกลับมาในครั้งนี้ คือมันก็ท้อเหมือนกันนะวัน
มันก็ก่อนที่จะกลับมามันก็แบบ ก็เราเคย fail มาแล้ว
แล้วถ้าเกิดคราวนี้เรา fail อีก หรือว่าเราไม่ได้เท่าเดิมแล้วมันจะรู้สึกยังไง
แล้วเราจะได้จริงหรอ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรที่การันตีด้วยว่าเราจะได้ในครั้งนี้
แล้วมันมันก่อนที่จะกลับมาก็คืออยากเป็นนางงามจริงไหม
แล้วเราไม่มีอย่างอื่นที่เราอยากจะทำเลยเหรอนอกจากการเป็นนางงาม
แล้วถ้าเกิดอยากจะเป็นนางงามจริง คืออยากจะประกวดเวทีไหนมาแล้ว

ว่าเราไม่ได้คว้าโอกาสนั้นไว้ ตอนที่เรายังมีโอกาส ตอนที่อายุเรายังไม่เกิน
หนูก็เลยไม่ได้หมายความว่าไม่ได้กลัว ไม่ได้หมายความว่าคือมันมันมันมั่นใจว่าเราจะได้
แต่ว่าถึงแม้ว่าเราจะกลัวแต่เรากลัวเสียดายมากกว่า
แต่ก่อนที่จะกลับไปคือเราก็ต้องมามาคุยกับตัวเองด้วยว่าแล้วสรุปคือข้อดีของเราคืออะไร
ซึ่งมันอาจจะมองว่าก็ข้อดีของเราคนอื่นก็มีมันก็ไม่ใช่ข้อดีของเรานี่แต่จริงๆมันใช้เวลานานมากกว่าหนูจะเข้าใจว่า
หนูคือมันพลิกมาก เพราะว่ามันเหมือนว่าเราเติบโตมากับภาษาไทย

อะไรก็คือไม่เหมือนกับเขาเลย
แล้วคือหนูจำไม่ได้หรอกว่าหนูรู้สึก fail

แต่เด็กมันก็ต้องรู้สึกนิดนึงว่าทำไมเพื่อนไม่เล่นกับเราด้วย
แต่สิ่งที่หนูจำได้คือหนูอะเดินเข้าไปในโรงเรียน
ซึ่งมันจะเป็นแบบรองเท้าที่ เพื่อนๆเขาจะเปลี่ยน

แล้วตอนนั้นคือหนูก็เหมือนไม่มีอะไรทำ
เราก็เลยแบบมาวางไว้ให้มันแบบ

ที่ตอนนั้นครูก็มาช่วย
หนูคิดว่าหนูเพิ่งมาเริ่มแบบ
โอเคกับภาษาอังกฤษเลยก็น่าจะ
ไม่ปห้าก็ปหกนะคะ

และหนูจำได้ว่าเวลาที่มีเด็กใหม่เข้ามา
หนูก็จะเข้าใจความรู้สึกของเขา
หนูก็จะเป็นคนแรกที่แบบว่ายื่นมือไปเลยว่า

เพราะว่าหนูก็เข้าใจความรู้สึกว่าเป็นเด็กใหม่
แล้วก็ไม่มีใครที่ที่แบบยื่นมือมาแนะนำ

มันก็เลยแบบเหมือนเราก็ช่วยเพื่อนในด้านนี้เหมือนกัน

พอหนูกลับบ้านไปก็ก็จะมีคุณแม่ด้วยที่อยู่

จะมีจำได้อยู่วันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์
แล้วก็ทุกวันศุกร์พ่อก็จะเขียนจดหมายมาให้
มันก็เลยเป็นอะไรที่เหมือนทำให้หนูรู้สึกแบบ
อย่างน้อยก็กลับมาก็มีคนที่ที่รักเราแล้วก็คุยกับเรา

เพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่ที่ที่หนึ่งแล้วมีคนคุยกับเรามันก็โอเค
คือมันก็เป็นอะไรที่เราก็อยากจะอยู่ในกลุ่มกลุ่มนึง

แล้วตอนนั้นก็เหมือนเหมือน
แล้วหนูก็เป็นคนที่ไม่มีแฟนด้วย
แล้วก็เหมือนคุยคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแบบนี้

เป็นคนที่แบบทุกคนเขาอยากจะรู้จักกับกลุ่มแบบ

ก็อยู่คนเดียวก็ติดหนังสือมันก็ปกติของหนู

เราเราตอนนั้นคือมันมันไม่จำเป็นที่ต้องเข้ากลุ่ม
แล้วเหมือนตอนนั้นก็คือมีเพื่อน อยู่ด้วยที่ที่เขาก็

เป็นคนที่ติดหนังสือเหมือนกัน
ก็เหมือนแบบเราก็ติวหนังสือได้คะแนนดีกันไป
แต่ช่วงวัยรุ่นคือหนูจะบอกว่า
หนูเข้าใจนะว่าเวลาที่

เราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง
เราพร้อมที่จะไม่เป็นตัวของตัวเอง

คือเวลาที่เข้ามหาวิทยาลัยเป็นอะไรที่

พอหนูดื่มครั้งแรกอายุ สิบแปด

ที่ ถึงแม้ว่าจะ fail ถึงแม้ว่าจะท้อ
ถึงแม้ว่ามันก็มีแบบเหนื่อยแล้วก็เสียน้ำตามาเยอะ
เราไม่มั่นใจในตัวเองมากแค่ไหน
แต่เรากล้าที่จะลุกขึ้นมาแล้วก็มุ่งมั่น

จนในวันนี้เราก็ประสบความสำเร็จแล้ว
ก็ขอบคุณที่กล้าที่จะลุกขึ้นมาสู้ใหม่อีกครั้งค่ะ
มันทำให้เรารู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆ
เราก็ตั้งใจว่าเราจะทำให้ดีที่สุด
แล้วก็จะมันเป็นเป้าหมายเหมือนกันค่ะ
เป้าหมายที่เราอยากจะไปให้สุดและอยู่ที่จักรวาล
หนูคิดว่าการที่เราเป็นตัวของตัวเอง
แล้วการที่เราทำเพราะว่าเรารัก
แล้วเราเป็นความฝันของเรา

เราก็จะทำให้ประสบความสำเร็จอย่างที่เราตั้งใจค่ะ